ต่อกันที่วอเล็กบอลหญิงอาเซียนกลางปีกันบ้างนะคะ
ตบลูกยางสาวไทยก็ลงประเดิมสนามชนะเวียดนามแบบไม่เสียเซตเลยค่ะ
การแข่งขัน แซท ไทยแลนด์ วอลเลย์บอล อินวิเตชั่น หรือว่าอาเซียนกลางปีเกมแรกนะคะ
นักตบลูกยางสาวไทยเจอกับเวียดนามค่ะ หกคนแรกของไทยนะคะ
ก็มีออนอุมาสิทธิรักษ์ ปลื้มจิตถินขา วิลาวันอภิญญาพงศ์ วนิชยาหลวงทองหลาง
ทิชากรบุญเลิศแล้วก็พรพันธ์เกิดปราศค่ะ
เกมนี้นักตบลูกยางสาวไทยเหนือกว่าในทุกด้านนะคะ

สุดท้ายเอาชนะไป สามต่อศูนย์ เซตนะคะ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ
ที่สองก็จะเจอกับฟิลิปปินส์วันนี้แหละค่ะเวลาบ่ายสองโมง
ซึ่งหลังจบเกมนะคะโค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่า
เกมนี้เป็นเกมที่ดีนะคะที่ได้ทดสอบนักกีฬาว่ามีขีดความสามารถขนาดไหน
ก็มีการสลับผู้เล่นอยากให้ทุกคนได้สัมผัสเกมค่ะ
แล้วก็พูดถึงพิมพิชยากกรำนะคะที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามครั้งแรก
ก็บอกว่าพอใจในฟอร์มการเล่นด้วยค่ะ
คล้ายว่าต้องเอาเข้ามาเคาะสนิมนิดนึง
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
นะครับเราก็ต้องพัฒนาเขาต่อสู่

ขีดความสามารถในการเล่นให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นครับ

เพราะว่าเราต้องการเรียนรู้ตัวเราด้วย

แต่ละคนจะมีขีดความสามารถในการพัฒนา เรื่องของเทคนิคแท็กติกที่เราวางไว้มากน้อยขนาดไหน ส่วนวอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่อิหร่านนะคะรอบชิงอันดับที่ สิบเอ็ด เมื่อวานนี้ทีมชายไทยเจอกับอินโดนีเซียที่เคยชนะมาแล้วในรอบจัดอันดับ
ถึงสิบหก นะคะ เกมนี้ก็ย้ำแค้นค่ะชนะไปได้อีก สามต่อสอง เซตนะคะ ก็ได้อันดับที่ สิบเอ็ด ไปครอง เป็นผลงานเทียบเท่ากับปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ส่วนเกมในรอบชิงชนะเลิศนะคะ จะแข่งขันค่ำคืนนี้ค่ะ อิหร่านกับออสเตรเลียเจอกัน
ถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี เวลา สองทุ่ม
และสามารถติดตามเทปบันทึกการแข่งขันผ่านทาง